พูดถึงรถยนต์แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของดีไซน์แล้ว
ปีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงเพราะปกติแล้วเราจะเห็นลุคของพริตตี้เนี่ย
แต่ว่าปีนี้เห็นแล้วก็ใจเต้นเหมือนกัน

ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ด้วยนะคะ

ถือเป็นการพลิกโฉมวงการพริตตี้
เหล่าสาวสวยเปลี่ยนแนวการแต่งตัว
ไม่ได้หวือหวาเหมือนเช่นทุกปี
ก่อนหน้านี้วางคอนเซ็ปต์ของชุดพริตตี้
เป็นสไตล์อินเดียแบบเอลลอย

จึงเปลี่ยนให้ใส่ชุดไทยศิวาลัย
ทุกชุดสั่งตัดใหม่ใช้เวลากว่าหนึ่งเดือนค่ะ
ที่มาในชุดไทยจิตรดาสีขาว
สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ชุดกระโปรงสีน้ำเงินเรียบหรูนี้
คือชุดของพริตตี้จากค่ารถยนต์ซูบารุ
ที่มีประสบการณ์ทำงานในวงการพริตตี้มา สาม ปี

ที่ได้ใส่ชุดเรียบหรูมิดชิด

ทุกๆบูธเนี่ยไม่มีบูธไหนที่อยากจะแสดงออกอย่างนั้นหรอก
จะต้องรู้สึกประทับใจแล้วก็ตื้นตันใจเนาะ
เพราะว่าทุกบูธเนี่ยร่วมใจกันแต่งตัวแต่งกาย
เพื่อถวายแด่พระองค์ท่านด้วยนะคะ
ส่วนชุดเนี่ยคือเรียกได้ว่าเรียบร้อย
แล้วก็เรียบหรูดูแพงที่สุดตั้งแต่ที่ทำมาเลย

งานพิตตี้ก็จะตาม detail งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าด้วยงานด้วยงานนี้ค่ะ
เราก็จะทำตามทางที่พี่เขาบอกมา
ทางพี่ๆทีมงานนะคะว่าอยากได้คอนเซ็ปต์แบบไหน
แล้วชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่เรียบร้อย

ปีนี้เลือกใส่กางเกงขายาวกล้าวผมแต่งหน้าทนเข้ม
เปลี่ยนลุคให้เป็นสาวมั่นฉบเฉียว
และพริตตี้บูธอื่นก็แต่งกายคุมโทนขาวดำ
ส่วนใหญ่ใส่ชุดเรสคุมเข่าแบบเรียบหรูค่ะ
พลวัฒน์สายเสวีช่างภาพอิสระ
ที่ถ่ายงานอีเวนต์พริตตี้มากว่า สิบ ปีเชื่อว่า

ก็ไม่น่าจะทำให้ผู้เข้าร่วมงานลดลงค่ะ
การเรียบร้อยของพริตตี้ในปีนี้ผมเห็นด้วยกับทุกบูธที่เริ่มทำ
แล้วก็ บางทีผมมองว่าเรียบร้อยนี้แหละ
อาจจะเป็นดึงดูดให้ ลูกค้าเข้ามาดูในบูธมากขึ้น
เพราะผมมองกลับกันในทางที่ว่าถ้าเกิดโชว์เซ็กซี่ในช่วงนี้
หรือตามกระแสตลาดสากลที่นิยม
ผมมองว่ามันอาจจะไม่ถูกกับสถานการณ์
อาจจะทำให้ภาพพจน์ของน้องเอง
ของทางค่ายรถยนต์ต่างเองอาจจะดูแย่ลง
หากใครต้องการข้อมูลรถยนต์ค่ายต่าง
จากพริตตี้สาวสวยในทีมสง่างามอย่างไทย
สามารถไปได้ที่งานมอเตอร์เอสโป สองพันสิบหก
เมืองทองธานี งานจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน